การทำตัวหนังตะลุงเริ่มจากการนำหนังวัวหรือหนังควายมาขึงเป็นแผ่นตากให้แห้งขูดให้บางแล้วใช้มีดแกะฉลุลวดลายตามแบบที่ร่างไว้
แกะฉลุถ้าเป็นลายกระหนกจะใช้มีดขุด แล้วใช้มุกตอกตามดอกลายและเส้นประ
เสร็จแล้วก็ใช้มีดขุดแกะหนังตามเส้นรอบนอกแล้วจึงระบายสี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน